มุดลงไปกินเลยลูก เออ กินลงไปนะลูกนะมันสูง เออ กินก่อน
เดี๋ยวน้ำมันมาเยอะอีกเนอะกินกินไปลูกกินกิน
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะโอ้โห
เป็นความยากลำบากเลยนะคะปกติเจ้าควายพวกนี้เขาเป็นควายน้ำอยู่แล้วนะ
เขาว่ายน้ำได้มุดลงไปกินย่าใต้น้ำได้แต่ช่วงนี้น้ำสูง
สูงขึ้นเรื่อยเพราะฝนตกเรื่อยเลยค่ะ
ก็เลยต้องพามากินตุนไว้ก่อนเอาน้ำขนาดนี้กินตุนไว้นะลูกนะ
เนี่ยฝนค่ะคุณผู้ชมค่ะพื้นที่ยังคงเป็นพื้นที่เดิมที่ฝนตก
ก็คือภาคใต้ตอนล่างปัตตานียะลานราธิวาส
ก็คือฝั่งอ่าวไทยนั่นเองนะคะจะตกได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
ช่วงนี้ระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มด้วย
ส่วนปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในภาคใต้ยังคงเป็นตัวเดิมค่ะ
ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดพาเอาความชื้นจากอ่าวไทย
ช่วงนี้ยังคงกำลังแรงเหมือนเดิมค่ะทำให้เกิดฝนได้อย่างต่อเนื่องเลย
ส่วนเรื่องของคลื่นวันนี้น่าดีใจหน่อยนะคะ
ภาพของคลื่นลดลงชัดเจนเลยทั้งสองฝั่งทั้งอันดามันและอ่าวไทยตรงนู้นค่ะ
จะเห็นว่าฝั่งอันดามันวันนี้เหมาะแก่การท่องเที่ยวอยู่นะ
ริมชายฝั่งเนี่ยไม่เกินหนึ่งเมตรเลยนะคะเป็นสีขาวฟ้าแบบนี้
แต่มีจุดที่น่าเป็นห่วงนิดหน่อยนะคะก็คือแถวแถวยะลานราธิวาสนั่นแหละ
เรือเล็กก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังนะส่วนเรื่องของอุณหภูมิค่ะ
นับจนถึงวันนี้นะอุณหภูมิลดลงแล้วประมาณ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส
ดอยยอดภูทางตอนบนของประเทศนะคะแถวแถวภาคเหนือและภาคอีสานตรงนู้น
ใครที่อาศัยอยู่แถวนู้นระมัดระวังสุขภาพด้วยดูแลให้ดี
เพราะไม่ฉะนั้นท่านจะป่วยได้ส่วนกลางวันอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงขึ้นเท่าไหร่นะคะ
ไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ก็เป็นอากาศเย็นๆสบายตลอดทั้งวันทุกภาคเลยค่ะ
คุณผู้ชมช่วงนี้อากาศมันหนาวมันเย็นจริงเลยค่ะ
ภาคอีสานเนี่ยน่าไปเที่ยวมากเลยโดยเฉพาะเขาพระวิหารค่ะ
อุณหภูมิลดฮวบเลยนะห้าองศาเซลเซียสเขาบอกว่าไปที่นี่ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า
ท้องฟ้าจะเป็นสีแปลกค่ะเอาดูซิดูซิเป็นสีชมพูอมม่วง
สวยงามไปอีกแบบป๊าดคืองามแท้ผาหมออีแดง
ไปค่ะ ไปเบิ่งจังหวัดร้อยเอ็ดเขาเฮ็ดอีหยังกัน
เขาบอกว่าอุณหภูมิหม่องนี้ลดต่ำเลยนะสิบองศาเซลเซียส
ชาวบ้านบอกว่าโอ๊ยอยู่บ่ได้ดอกค่ะคันอยู่ซื่อๆนั่นออกมาอันปิ้งข้าวจี่จังสี่ค่ะ
เศร้าปิ้งข้าวจี่ค่ะแซ่บนำคลายหนาวไปนำ
นี่คือวิถีชีวิตของชาวอีสานนะคะ แล้วเอาไปจิ้มกับอะไร
เอาไปจิ้มกับแจ่วบองนะคะส่วนข้างข้าวจี่นั่นคืออะไรข้าวโป่งค่ะ
ข้าวโป่งภาษากลางเรียกว่าข้าวเกลียบว่าวค่ะ
อบอุ่นในครอบครัวและอิ่มท้องไปในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ
โอ้ยเห็นจากศิลกืนน้ำลายคือทอดบ้านค่ะอยากกินข้าวจีค่ะ
แต่ว่าจะต้องมาเลี้ยงควายก่อนนะคะที่ภาคใต้และช่วงนี้แหมลำบากเหลือเกิน